มีประกาศจากกระทรวงพมมานะครับคุณผู้ชม
ในการสนับสนุนค่าทำศพให้กับผู้สูงอายุด้วย
แต่ว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขมีอะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน เก้า จังหวัดในภาคอีสาน
ภาคตะวันออกนะครับให้รับมือฝนตกหนักมาก
เป็นผลมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง
ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ
ส่วนร่องมรสุมกำลังปานกลางก็พาดผ่านภาคเหนือตอนบนและอ่าวตังเกีย
ทำให้ประเทศจะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งเก้าจังหวัดด้วยกัน
เช็คหน่อยมีที่ไหนบ้างก็คือบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยะโสธร
อำนาจเจริญ อุบลราชธานี จันทบุรี และตราดครับ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลก็มีฝนตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับเงินสนับสนุนค่าทำศพครับ
โดยราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือพมเรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์
ในการจัดการศพตามประเพณีสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
รายละ สามพัน บาทครับโดยต้องมีคุณสมบัติเป็นคนสัญชาติไทย
อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปและเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โดยให้ญาติยื่นคำขอค่าทำศพในท้องที่ที่ผู้สูงอายุ
มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือภูมิลำเนาในขณะที่เสียชีวิต
โดยยื่นได้ภายในหกเดือนนับแต่วันออกใบมรณบัตรนะครับ
สามารถสอบถามได้ที่พมจังหวัดที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตก็ได้เหมือนกันครับ
และเรื่องนี้ยังเกี่ยวเนื่องกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
โดยกรมการขนส่งทางบกได้เปิดรับสมัครผู้ได้รับใบอนุญาต
ประกอบการขนส่งรถโดยสารประจำทางทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
มาลงทะเบียนเป็นผู้ให้บริการตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
โดยเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด สิงหาคมนี้ครับ
โดยผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะมีวงเงินเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน
สามารถจะใช้ได้กับรถโดยสารประจำทางทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยคุณผู้ชม
โดยมีรอบการลงทะเบียนเป็นผู้ให้บริการทั้งหมด สี่ รอบด้วยกันนะครับ
สามารถไปติดตามรายละเอียดได้จากกรมการขนส่งทางบก
หรือสำนักงานขนส่งแต่ละจังหวัดครับ